ความคืบหน้าในคดีของภูมิกับโจ้นะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ซึ่งแน่นอนมีข่าวลือออกมามากมาย
ไม่ว่าจะโอ้โหนอนสบายอยู่ในห้องหรูติดแอร์หรือเปล่า
อันนี้ทางเรือนจำเขาก็ออกมาแก้ข่าวแล้วนะครับ

เพราะว่าจะมีการสอบปากคำเพิ่มด้วย
แล้วก็ที่มีการแชร์ออกมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
บอกว่าเหมือนมีการสั่งเก็บตำรวจ
ที่ตำรวจที่สามารถกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดในคดีภูมิกับโจ้

ทำยังไงก็ตามทำให้เขาคนนี้ตาย
นี่ดิฉันเห็นข้อความนะร่วมส่งฮีโร่ขึ้นสวรรค์หมวดยิ้มเนี่ยใช่ไหม
วดยิ้มนายทศพรแก้วเกิดนะฮะคือในโลกออนไลน์เขาแชร์ข้อมูลกันแบบนี้
บอกว่าตำรวจสายตรวจชื่อทศพรแก้วเกิดหรือว่าหมวดยิ้ม
ซึ่งเป็นบุคคลที่กู้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
กรณีที่ภูมิกับโจ้สั่งให้ลูกน้องคลุมหัว นายมาวิน

และหลังจากนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปโด่งดังเอามาแชร์กันในโลกโซเชียล
จนเป็นคดีความใหญ่ขึ้นมานะครับ
ทีนี้หมวดยิ้มจมน้ำเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง
ตอนตีห้าครึ่ง และบางอันที่แชร์บอกว่าร่วมส่งฮีโร่ขึ้นสวรรค์หมวดยิ้ม
นายทศพรแก้วเกิดสายตรวจสพเมืองนครสวรรค์
ซึ่งเป็นผู้กู้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
คดีภูมิกับโจ้จมน้ำเสียชีวิต
ถ้าเป็นจริงถูกสั่งเก็บหรือเปล่า

คุ้มครองคนที่เอาคลิปออกมาแชร์ออกมาแฉไง
เรื่องนี้ก็เลยต้องมีการตรวจสอบ
โดยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองพบตร.
แล้วก็ปั๊มปั๊มข้อความตัวใหญ่เลยนะ

เนื่องจากว่าตำรวจที่อยู่ในภาพ
ไม่ได้อยู่ในสังกัดสพเมืองนครสวรรค์
หมายถึงคนที่ใส่เครื่องแบบที่แชร์กันในภาพนะคุณ

บอกว่าไม่ได้อยู่ในสังกัดของสพเมืองนครสวรรค์
ส่วนคลิปวงจรปิดนั้นตำรวจได้รับจากบุคคลภายนอก
ไม่ใช่ได้รับจากข้าราชการตำรวจ
และตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ไม่มีข้าราชการชื่อและนามสกุลดังกล่าว
คือทศพรแก้วเกิดในพื้นที่นครสวรรค์
สังกัดสพเมืองนครสวรรค์
ไม่มีแม้แต่ข้าราชการหรือตำรวจจะเสียชีวิต
จากกรณีการจมน้ำจมท่าแต่อย่างใด
และตอนนี้เตรียมเอาผิดหาคนปล่อยข่าวมาดำเนินคดีแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่ารองโฆษกบอกเลยนะ
ว่าโทษของผิดพรบคอมมาแชร์ข่าวปลอมแบบนี้
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนนะ

บอกว่าไม่มีข้าราชการชื่อหมวดยิ้ม
หรือว่านายทศพรแก้วเกิดอยู่ในสพเมืองนครสวรรค์
แล้วก็ที่สพนครสวรรค์แต่อย่างใดนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบเลยฮะว่ารูปของตำรวจที่ใส่เครื่องแบบ

พร้อมกับโพสต์ว่าข่าวปลอมนะครับทุกคน
ผมยังไม่ตายและสบายดี
เสพข่าวยังมีสติอย่าเชื่ออะไรง่ายนะครับ
พร้อมกับบอกอีกว่าจู่ก็ถูกเอาภาพไปใช้
ครอบครัวและเพื่อนของผมก็ตกใจกันใหญ่

ตอนนี้ก็เตรียมจะเอาผิดคนที่นำรูปไปโพสต์อีกด้วยครับ

ใช่ฮะแล้วก็ไม่ได้ตายอะไรเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของศพที่จมคลองจมน้ำอยู่
ก็ต้องไปตรวจสอบนะว่าเป็นคดีอะไรนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในคดีภูมิกับโจ้เนี่ยนะฮะ
ทางด้านของเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวทางโซเชียลหนาหูเหลือเกิน
บอกว่าโอ้โหทางเรือนจำมีการอำนวยความสะดวก
ให้กับภูมิกับโจ้นะครับลือกระช่อนเลย
นอนคุกห้องแอร์บ้างล่ะนะฮะนอนสบายบ้างล่ะนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิศนุโลก
คือพบนรงจุ้ยเสยเนี่ย
เปิดเผยบอกว่าโหผมนะกุมขมับเลย
คือผมไม่สบายใจเหมือนกันนะพอมีข่าวนี้มาครับ
พอข่าวนี้แชร์ออกมาผมไม่สบายใจผมกุมขมับเลย
เพราะว่าสิ่งที่แชร์กันต่อ ปากต่อปากเนี่ย

คือทางเรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลกปฏิบัติต่อ
ผู้ต้องขังทุกคนเหมือนกันหมด
รวมถึงอดีตภูมิกับโจ้และลูกน้อง
เหมือนกับคนอื่นนะครับสภาพห้องกักเนี่ย

หลังจากที่มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ผลออกมาว่าเป็นลบทั้งเจ็ดคน
แต่ยังต้องอยู่ในห้องกักโรคให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน

สภาพห้องกักโรคก็เป็นลูกกรง
มีกล้องวงจรปิดและพัดลมติดผนังภายนอกเท่านั้น
ทั้งนี้ยืนยันว่าภายในห้องกักโรคไม่มีเครื่องปรับอากาศ
ไม่ได้เป็นห้องแอร์อย่างที่สังคมภายนอกเข้าใจ
โดยผู้ต้องขังจะได้รับผ้าห่มสามผืน

และเรือนจำก็ได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบควบคุมส่งอาหารและส่งน้ำ
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่รับอนุญาต
ให้เข้าไปที่หน้าห้องกักโรคโดยเด็ดขาด
และถามว่าอดีตภูมิกับโจ้ร้องขออะไรกันหรือเปล่า
ก็บอกไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
เพียงแต่ขอกระดาษและปากกาเพื่อเขียนจดหมายถึงญาติเท่านั้น

หลังจากนี้หลังจากอยู่ห้องกักโรค ยี่สิบเอ็ด วันครบแล้ว
ทางเรือนจำก็ต้องวางแผนในการที่จะคุมขัง
ภูมิกับโจ้และลูกน้อง
เพราะว่าในเรือนจำกลางพิสุนโลกมีผู้ต้องขังกว่า ห้าพัน คน
ต้องระวังไม่ให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาดกัน
โดยเฉพาะเรื่องของอะไรคุณ
ถ้าอดีตภูมิกับโจ้ไปเจอโจทย์เก่า อดีตตำรวจทั้งเจ็ดนายไปเจอโจทย์เก่าในคุก อ่าใช่ค่ะ
เคยจับใครขังเข้าไปในคุกบ้างล่ะ
เดี๋ยวจะโดนนะฮะจะโดนเขาแบบเอาคืนอะไรเนี่ยนะครับ
ทีนี้ทางเรือนจำพิสุนโลกก็เลยต้องดูแลจัดการเป็นพิเศษ
คือไม่ได้อำนวยความสะดวกเป็นพิเศษแต่ต้องดูเป็นพิเศษ
ใช่คือเรื่องนี้นะทางด้านอธิบดีกรมราชธรรมกังวลกับข่าวนี้
ท่านยกหูโทรศัพท์มาหาผบเรือนจำกลางพิศนุโลก
ส่วนเรื่องกระดาษกับปากกาที่ทางผู้กำกับโจ้ขอเนี่ย
ทางเรือนจำเขาบอกว่าพอผู้กำกับโจ้เอาจดหมายเขียนถึงครอบครัว
เรือนจำเองก็ต้องมีการตรวจสอบข้อความในจดหมาย
อันนี้มันเป็นไปตามระเบียบหลังจากนั้นถึงจะนำส่งให้กับครอบครัว
ย้ำนะดูแลผู้คุมขังทุกคนดูแลแบบเท่าเทียมกันนะคะ
แล้วก็ทางเรือนจำบอกว่าวันนี้ได้รับการประสาน
จากทางตำรวจภูทรภาคหกว่าช่วงบ่ายนะฮะสามสิบสิงหาคมเนี่ย
จะมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงพร้อมคณะกรรมการสอบสวน
จะเดินทางเพื่อขอเข้าทำการสอบปากคำอดีตภูมิกับโจ้
ที่ถูกกล่าวหากับพวกทั้งเจ็ดคนภายในเรือนจำอีกด้วย
วันนี้ก็ต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่จิตวิทยาเข้าร่วมด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นการครอบครองรถหรูของอดีตภูมิกับโจ้
ที่ปรากฏข่าวสารตามสถานีโทรทัศน์ต่างนะครับ
ล่าสุดทางพบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
มีคำสั่งให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
หรือว่าบกช ตรวจสอบข้อมูลการได้มา
และการครอบครองรายการรถยนต์รวมถึงทรัพย์สินอื่น

หากเข้าข่ายความผิดอาญาและมีบุคคลอื่นร่วมกระทำความผิดด้วย
ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แล้วก็ให้รายงานผลให้ทราบนะครับ

พลตำรวจโทสารวุฒิการพาณิชย์รองเจรตำรวจแห่งชาติ
พร้อมคณะได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์
มาถึงสำนักงานตำรวจภูธรภาคหกอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะฮะ
เพื่อประชุมร่วมกับคณะกรรมการของตำรวจภาคหก
วางแนวทางในการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงอดีตภูมิกับโจ้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงบ่ายนี่ไงที่มีการประสานกับเรือนจำ
ทางคณะกรรมการทั้งหมดจะเดินทางไปที่เรือนจำกลางพิศนุโลก

แล้วก็สอบปากคำอดีตภูมิกับโจ้กับพวกเพิ่มเติมด้วยนะครับ
นี่คือพื้นที่นครสวรรค์แต่จริงพื้นที่นครสวรรค์นะ